เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะฮะ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้ว่า
เออชาวบ้านเขาบอกว่า
มันก็หลอนอยู่

เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งฮะเขาจมน้ำเสียชีวิตไปสองวันแล้ว
แต่ในระหว่างสองวันนี้ก่อนจะมาพบศพ
เขาเห็นทั้งสองวัน เห็นนั่งอยู่แถวกระท่อมแถวนี้ทั้งสองวัน

ทั้งทั้งที่ว่าสองวันเนี่ยคาดว่าน่าจะตายไปแล้ว ถูกต้อง
เพราะไม่ได้กลับไปบ้านที่บ้านหาไม่เจอ
ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบห้าปีนะครับเสียชีวิตในสระน้ำ
เป็นทุ่งนาท้ายหมู่บ้านหมู่บ้านเชียงพินหมู่หนึ่งตะบนเชียงพิน
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ท่านผู้ชมลองดูเหตุการณ์เนี่ย
ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยสี่ทุ่มสี่สิบโอ้โหเวลากำลังดี
ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงลองส่งข้อความมานะฮะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขลงพื้นที่ไป
เดี๋ยวรอดูคุณกิติศักดิ์ตอนลงพื้นที่นะแต่ว่าดูเหตุการณ์ก่อน
เหตุการณ์นี้เป็นสระน้ำลึกสามเมตร
ผู้ที่เสียชีวิตตอนที่ชาวบ้านไปพบลอยอยู่บนสระน้ำแล้ว
คือนายเทเวศป้อมเชียงพิน หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่สิบหกพฤศจิกายนนะ
ตอนนั้นเนี่ยที่ออกไปจากบ้านคือออกไปเกี่ยวข้าวกับญาติญาตินะ
แล้วมาพบศพหลังจากนั้นอีกสองวันนะฮะ ตามร่างกายไม่มีบาดแผล
ไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายเจ้าหน้าที่ชนะสูตรแล้ว
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสองวัน มันมีความเฮี้ยนเกิดขึ้นนะ
เพราะว่าตอนที่พบศพก็คือเมื่อวานนี้นะแต่หายไปจากบ้าน๑๖
คุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไปดูเนี่ยเพราะว่าชาวบ้านบอกว่า
นายเทเวศเนี่ยหายไปจากบ้านแล้วญาติก็หาไม่เจอหาไม่พบ
หลังจากพบศพนะครับท่านผู้ชมครับ มีชาวบ้านในหมู่บ้านเชียงพิน
ชื่อว่านางเดือนเพ็ญ บอกว่าเมื่อเย็นวันอาทิตย์
เย็นวันอาทิตย์คือวันที่สิบเจ็ด วันที่สิบหกวันเสาร์เนี่ยเขาหายไป ใช่ค่ะ
แต่เย็นวันอาทิตย์วันที่สิบเจ็ดนางเดือนเพ็ญบอกว่าช่วงค่ำ
ขี่จักรยานยนต์จากทุ่งนาจะกลับบ้านซึ่งต้องผ่านเถียงนาที่นายเทเวศ
ปกติจะอยู่ที่กระท่อมปลายนาแถวเนี้ย เวลาเขาทำนาเสร็จเนี่ย
ญาติบอกว่าเขาไม่ค่อยกลับบ้าน ชอบนอนชอบอยู่แถวเนี้ย จะมานั่งพักตรงนี้
เขาเรียกว่าเถียงนากระท่อมปลายนาชอบอยู่แถวนี้ไม่ค่อยกลับบ้านหรอก
เย็นวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดนางเดือนเพ็ญขี่จักรยานยนต์มาถึงตรงนั้น
เย็นค่ำนะเห็นนายเทเวศนั่งอยู่ที่เถียงนาที่นั่งเป็นประจำ
ก็พูดคุยทักทายตามปกติตามภาษาคนรู้จักกัน
แต่นายเทเวศไม่ตอบ ถามอะไรไม่ตอบ นั่งอยู่เฉยอย่างนี้ฮะ
ก็ขี่จักรยานยนต์ผ่านไป ก็ไม่คิดว่า เขาจะ เสียชีวิตหรืออะไรยังไง
ไม่ได้คิดว่าตัวเองคุยกับวิญญาณอยู่ ก็ก็ไม่ตอบก็ไม่ตอบ
เช้าวันรุ่งขึ้นสิบแปดพฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้วันจันทร์
ญาติของนายเทเวศมาถามหาเธอบอกว่าเอ้ายังเห็นอยู่ที่เถียงหน้าเนี่ย
เมื่อวานเนี้ยตอนค่ำอะ อ่า เพิ่งทักไปเอง
จากนั้นไม่นานฮะพอบอกญาติไปญาติของนายเทเวศนะนะ ก็มีเสียงสัญญาณไซเรนของรถกู้ภัย
วิ่งเข้ามาที่หมู่บ้าน เธอก็ไปดูพบว่าอ้าวนายเทเวศจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำ
และเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสองวัน
วันถ้าย้อนไปจากเมื่อวานนี้วันจันทร์ก็คือวันอาทิตย์และวันเสาร์ ค่ะ
แต่เธอเจอนายเทเวศค่ำวันอาทิตย์
นี่ฮะเธอตกใจมากนึกย้อนดู แล้วเมื่อค่ำเมื่อวันอาทิตย์ เธอคุยกับใคร
เอาฟังเสียงดูค่ะ
ป้าก็นั่งซื้อป้าปากก็ได้ผ่านไปเลยค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นแบบนี้เนอะ
ดีตอนเที่ยงเพิ่นก็เลยถามหาพี่น้องเบิดซุคนนี่แหละก็ว่าบ่เห็น
ได้ยินบัดนี้พากันกินข้าวอยู่ได้ยินเสียงรถอันปอเต็กตึงนะคะมาก็ไปเมืองค่อยรู้ว่าเรา
ตายก็ตกใจเอ้า คือเอิ้นใส่เราอยู่ก็เลยวาจั่งซี้ก็บ่คิดว่าเราสิตกน้ำค่ะ
ตอนที่เอิ้นใส่แล้วนั่งคุกเข่าก้มหน้าอยู่ค่ะก็บ่ได้ตอบ มีแต่ถามแล้วก็ผ่านไปซื่อค่ะ
เราก็ไม่ได้ตอบรับว่าเฮ็ดนั่นที่นี่ก็ไม่ได้ว่าค่ะคือเราว่าขี่รถผ่านไป
พันอยากให้คนรู้ว่าเจ้าของตกน้ำอยากให้คนเห็นก็คิดไปอยู่ค่ะ แต่ก็บ่คิดว่าหังหังเป็นไปได้ได้ยินตกใจค่ะ ก็ได้เฝ้าไปเบิ่งว่าแม่นผู้เดียวกันว่าโอ้แม่นอีหลีโอ้เอิ้นถามกันอยู่ก็ได้วาจั่งซี้ คือชาวบ้านเนี่ย
พอได้ยินเรื่องนี้โอ้โหคนหัวลุกกันทั้งหมู่บ้าน เพราะคิดว่านายเทเวศเนี่ยน่าจะเสียชีวิตแล้วแบบวิญญาณคงจะเฮี้ยนเนื่องจากเขาผูกพันกับ กระท่อมปลายนาของเขาหลังนี้มาก ค่ะ

ไม่กลับบ้าน มาช่วยพี่น้องทำนาเกี่ยวข้าวก็มักจะพักอาศัย อยู่ที่ตรงนี้นะครับ
ลูกเอาไว้อยู่เป็นประจำเลยนะอย่างวันที่สิบหกที่ไปเกี่ยวข้าวกันอะ
แล้วก็ไม่ได้กลับบ้านเช้าวันที่สิบเจ็ดมีน้องสาวนะ
เขาไม่มีครอบครัวนะเขาตัวคนเดียวนะนายเทเวศเนี่ย
น้องสาวเอาข้าวมาให้ไม่เจอ ก็ออกตามหาก็ไม่พบถามทั้งหมู่บ้านก็ไม่เจอ
จนมาวันที่สิบแปด ถึงเจอนางเดือนเพ็ญที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ย
บอกว่าเอาเมื่อค่ำเมื่อวานนี้ยังเห็นอยู่ที่เถียงนาเลยเนี่ย
แล้วเช้าวันที่สิบแปดที่เขาพยายามตามหากันก็มาเจอศพอยู่ในสระน้ำอะอ่า
เดี๋ยวฟังน้องสาวหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
คนอื่นก็ไปจอบมึงเลยไปยัง ว่าแม่มันขี่ว่าแม่มันลอยน้ำองลงแต่ ก็แบบว่ายังบ่อยากเสียนี่ พี่ยังก็ว่าบ่อยากเสียอยู่ มันนี่ก็ พ่อเดินเข้าไป เดินไปกับพี่สาวเราไปหาหาน้ำกันนั่นไปก็เลยไปพ่อ เพิ่นเลยไปเพิ่นเลยไปเห็นว่าแม่นอีหยังล่ะเสียหึมันยังลอย
ผู้นั้นก็เลยไปเอิ้นคนมาซอย ตอนไปเห็นอยู่ในสระน่ะ ขนคิงลุกอยู่จ้ะ
คนชิงลุกหยาบคนหัวกะลุก
ก็ไม่ได้รู้ว่าอ้ายจะตกในสระไม่รู้เลย
ก็เลยเห็นพร้อมกับพี่สาวก็เลยย่างเข้าไป
ก็เลยเข้าใจสงสัยเพิ่นสิบอกน้องว่า
อ้ายไปแล้วเด้อจั่งซี้แหมจ้ะ
คือตำรวจสพห้วยหลวงที่อุดรเนี่ยคาดว่านายเทเวศอายุห้าสิบห้า
เนี่ยนะครับน่าจะดื่มเหล้าจนเมาในคืนวันนั้นน่ะนะ
คืนวันที่สิบหกเนี่ยแล้วกำลังจะไปอาบน้ำหรือล้างมือ
แล้วก็พลัดตกลงสระน้ำทีนี้อยู่คนเดียว
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครช่วยก็เลยเสียชีวิต
แต่ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหเขาแบบ หลอนกันมาก
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขก็เลย
อ้าวเดี๋ยวลองไปดูหน่อยนะที่เถียงนาของนายเทเวศเนี่ย
เพลิงไม้เก่าโล่งที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ

นี่ฮะติดกับถนนลูกรังเนี่ยรายล้อมไปด้วยทุ่งนา
คือมันเงียบเงียบจนแบบนานจะมีคนผ่านมาทีเห็นไหม

อ่าสักประมาณห้าสิบเมตรถัดจากเถียงนาไปเนี่ย
เป็นจุดที่นายเทเวศจมน้ำตาย นะฮะ
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองดูหน่อย
ตามความเชื่อโบราณเขาบอกว่าถ้าอยากเห็นผีต้องทำยังไงนะ
ต้องมองลอดใต้หว่างขา
ห่างขาแล้วก็มองลอดไปอย่างนี้
ติก็เลยลองดูนี่ลองดูซิจะเห็นไหม
นี่ อ่าเดี๋ยวดูฮะว่าติเจอหรือไม่เจอ
หนึ่งสองสาม
นี่เราครบจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ

เอายังน่าจะมืดแล้วเนี่ยหน้ามืดแล้วเนี่ย

ถามหาเนี่ยพี่เทเวศ

หือติเอ้ยประทานโทษเถอะ

พิสูจน์กันกลางวัน เอาสักกลางวัน
เลยค่ะอ่าก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ

ถ้าจะเอาตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็คือ